เริ่มกันที่เรื่องที่หลายคนกำลังจับตามองหลังจากที่ทีมชาติไทยค่ะ
ล่าสุดก็มีประกาศนะคะว่าปลดมิลวานรายวัชออกจากตำแหน่งกุญซือของทีม
แล้วก็มีกระแสในโลกโซเชียลที่อยากจะให้ดึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกลับมาทำหน้าที่ด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมานะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็แถลงค่ะว่า
ได้ยุติสัญญาการทำหน้าที่หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยของมิลวานรายวัช
พร้อมสตาฟโค้ชบางส่วนนะคะแล้วก็ให้มีผลทันทีค่ะ
รวมถึงแต่งตั้งให้ศิริษักยอดญาติไทยนะคะทำหน้าที่รักษาการ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นหลังจากที่ทีมชาติไทยแพ้อินเดียหนึ่งประตูต่อสี่ในนัดแรกเมื่อคืนที่ผ่านมา
จนมีการประกาศปลดรายวัชนะคะแล้วก็มีเสียงเรียกร้องมากมายในโลกโซเชียล
ให้ดึงซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตกุนซือที่เคยปลุกกระแสฟุตบอลไทยกลับมาคุมทีมอีกครั้งค่ะ
เพราะว่าอยากจะเห็นสไตล์การเล่นที่สวยงามการเปิดเกมลุกที่สนุกเร้าใจ
แต่อย่างไรก็ตามนะคะซิโก้ก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นใดค่ะ
ซึ่งทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีจะติดตามสถานการณ์ต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ
ขณะเดียวกันนะคะเจ้ามุยธุรสินแดงดากองหน้ากัปตันทีมชาติไทย
ก็ออกมากระตุ้นทัพช้างศึกให้เดินหน้าสู้ต่อไปค่ะ
แม้ว่าจะแพ้อินเดียปังก่อนในเกมแรก
ทำให้โอกาสเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายค่อนข้างยาก

แล้วก็เชื่อว่าฟุตบอลอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้

แล้วก็ปล่อยให้ความพ่ายแพ้ครั้งนี้เป็นบทเรียนนะคะ
ซึ่งจะกลับไปแก้ไขอะไรมากก็ไม่ได้
แต่อยากให้ทุกคนลืมความผิดหวัง

ที่สำคัญต้องรวมใจกันเป็นหนึ่งให้ได้
แม้จะยังไม่รู้ว่าบทสรุปจะออกมาเป็นอย่างไร
แต่สองนัดที่เหลือต้องสู้เต็มที่ค่ะ
สำหรับโปรแกรมสองนัดในรอบแรกกลุ่ม เอ ของทีมชาติไทยนะคะ
ก็จะมีเจอกับบาเรนค่ะสิบมกราคมเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ